มากันที่นักร้องหนุ่มมีเสน่ห์นะคะอย่างคุณโอ๊ตปราโมทนะคะ
ช่วงนี้บอกเลยว่างานชุกนะคะแล้วก็สาวเนี่ยนะแหมสนใจกันตึมเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะก็บอกเลยละกันว่าเขาเป็นนักแสดงอิสระแล้ว
ดูแลตัวเองแล้วนะจ๊ะซึ่งก็บอกเหตุผลนะคะ
ที่ไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิมย่านอโศกว่าเป็นเพราะส่วนตัวเนี่ย
มีหลายหน้าที่ต้องรับผิดชอบเหลือเกินทั้งทำรายการออนไลน์ค่ะ
แล้วก็มีลูกน้องมากมายที่ต้องดูแล
ส่วนเรื่องงานเพลงต่อจากนี้นะคะก็จะมีออกมาเรื่อยนั่นแหละ
แล้วก็ไม่กลัวกระแสตกด้วยนะหากไม่มีค่ายมาซัพพอร์ตค่ะ
ผมต้องดูแลบริษัทเพราะว่าบริษัทคือมันโตขึ้นทุกวัน
แล้วก็ตอนนี้ลูกน้องที่เราต้องดูแลก็ประมาณสิบกว่าคน
โฟกัสที่งานหลักของเราก่อนคือบริษัทโคตรคูลก่อน
แล้วก็ส่วนเรื่องการร้องเพลงเนี่ย ผมมองว่ามัน เราเราทำเมื่อเรามีเวลาดีกว่า
บางทีเราให้คำตอบเขาไม่ได้ว่าเพลงจะเสร็จเมื่อไหร่
ผมจะทำอีกเมื่อไหร่จะปล่อยเมื่อไหร่ซึ่งจริงมันตัดกันไม่ขาดหรอกครับ
ไปอยู่ที่อื่นก็คงจะลำบากสิ้นปีนี้จะมีเพลงปล่อย ด้วยครับ
ก็ยังทำเป็นทำเองอยู่
ฉะนั้นมันจะไม่มีทางขาดทุนเพราะว่าจริงแล้วมีพี่หลายคนที่ใจดี

ก็มีอิสระในการทำผลงานสร้างผลงานนะคะมากขึ้นเรื่อยนะคะ

จีบหนูหน่อยนะคะก็ตลกดีสนุกดีนะคะ